ฉีดไฟเซอร์เป็นเข็มบูสเตอร์เข็มที่
คือเสียชีวิตในที่ทำงานเลย
นี่ไฟไฟเซอร์เหรอฮะ ไฟเซอร์เข็มที่สาม booster ค่ะฉีดได้วันเดียวแล้วเสียชีวิตนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือคุณรัชตะปานศรีอายุ สี่สิบสาม ปีนะคะท่านอยู่ในตำแหน่ง เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญการ
ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ
เสียชีวิตสภาพคือนอนคว่ำหน้าไม่ใส่เสื้อสวมกางเกงกีฬาสีน้ำเงินอยู่บนพื้นห้องโถงชั้นล่างของโรงพยาบาล
โรงพยาบาลที่เจ้าตัวทำงานนะคะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าบาดแผลใดๆตามร่างกายนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางคลานค่ะ
คุณอัชราพรสนสกุลบอกว่าดิฉันนี่แหละเป็นคนแรกที่ไปพบศพนะคะแล้วก็เป็นหัวหน้างานของผู้ตายผู้ตายด้วย
บอกว่าผู้ตายเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่ทำงานแล้วก็มีโรคประจำตัวคือโรคหอบหืดแล้วก็ชอบดื่มสุรานะคะ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ผู้ตายฉีดวัคซีนเข็มแรกและเข็มที่สองแล้ว
แรกฉีดซีโนแวคไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
ที่สองฉีดเมื่อสิบสี่พฤษภาคมก็คือซีโนแวคเหมือนกันนะคะ
ต่อมาหลังจากนั้นอีกสามเดือนก็คือสิบสิงหาคมสักประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ฉีดไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามเข็มบูสเตอร์ที่โรงพยาบาลโพทะเล
จากนั้นก็กลับมาทำงาน

บ่นกับเพื่อนบอกว่ารู้สึกว่ามีอาการลักษณะขั้นเนื้อขั้นตัว
เป็นอาการที่ปกติหลังจากที่คนได้รับวัคซีนมาแล้วจะได้รับ

สุดท้ายมาเจอผู้ตายนอนหมดสติอยู่ที่ห้องโถงชั้นล่าง
ก็เลยโทรศัพท์โทรไปตามกู้ภัยมานะคะ

แต่ ผลการเสียชีวิตรู้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไร
ใช่เกิดจากวัคซีนที่เป็นเข็มบูสเตอร์หรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบต่อไปนะคะ